ฉันเบื่อไม่ได้ข่าวผู้หญิงนะคะ
เอาใจเข้าใจหัวอกเจ้ว่าทนดูไม่ได้กับความสวยงามของบรรดาสาว

คุณผู้ชมคะเล่นละครสมัยนี้
บทบาทการแสดงมันก็ส่วนหนึ่ง
คงซิกแพคต้องมาถอดเสื้อต้องมี
เซ็กซี่นางเอกต้องแบบนมล้นนะคะ
แต่ยุคนี้ค่ะผู้ชายก็ขายของได้
เราจะพาไปดูนะคะให้น้ำลายมันหกกันตอนเช้าแล้วค่ะ
ว่านุ่มฮอตบนจอแก้วตอนนี้มีใครกันบ้าง

เป็นอะไร แซ่บกันจริงแซ่บกันจัง
หนุ่มสมัยนี้ที่ขอแหวกอกสะเทือนร้อนสะท้อนหนาว
ไม่ว่าจะเป็นพี่หมื่นโป๊ปที่ฮิตมาจากละครอเจ้า
อวดอกขาวๆกับหัวนมสีชมพูเพราะปริ่มใจ
หันดูพี่เรืองปั้นจันก็ใช่ย่อย
ทยอยปล่อยของโชว์ซิกแพคจนเก้งกวางตาลาย
แต่ก็ไม่วายปันใจจากพ่อเดือก๊อตจิรายุ
ที่มีละครสามเรื่องรวดถอดทุกเรื่องไปเลยค่ะ
อะอะอะเดี๋ยวคนนี้จะน้อยใจ
เพราะเจมส์จิรายุก็มีดีไม่แพ้กันนะจ๊ะ
ขนาดรับบทขันทีกระตุ้งกระติ้ง
ยังมีซีนถอดเสื้ออวดอกขาวให้สาวซีด
ฝากวิกหมอชิดก็ไม่น้อยหน้า
ล่าสุดพี่เวียสุกลวัฒน์ของงัดทีเด็ด
ถอดเสื้อทั้งวิ่งทั้งปล้ำนางเอก
ไหนจะฉากวายเล่นหัวหยอกเอิญกับพระเอกจินนะกลางหาดด้วยล่ะ
โอ๊ยโอ๊ยใจคอไม่ดีเลย
ปิดท้ายยังมีรุ่นใหญ่ป้องนวัด
ที่ชอบถอดในกองถ่ายเข้าซีนแหวกไหว้สบาย

ส่งท้ายจริงก็ต้องซิกแพคพระเอกยังบลัด
นนชานนท์ที่เข้าฉากจิ้นจิ้นกับตงตงในซิทคอมเรื่องดังมาแล้ว

มันต้องถอดเสื้ออวดหน้าอกหน้าใจกันด้วยนะคะ